ที่ทำงานอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มหาสรคามแล้วก็ถูกสามีบีบคอจนเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในห้องเนี่ย วันนี้ชาปนกิจศพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าตัวสามีนี่ยังตามจับไม่ได้นะฮะ หลังจากก่อเหตุแล้วก็หนีไปนะครับ ค่ะ อืม
วันนี้ญาตินำศพของนางสาวสกาวเดือนชาญศึกหรือว่าน้องนิววัยยี่สิบแปดปี ที่ถูกนายอิทธิชัยวรพระอินทร์ที่เป็นสามีวัยห้าสิบสองปีทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพไว้นะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสิบสามสิงหาคม นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก
ในหมู่บ้านแวงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสรคาม
วันนี้สวดศพเป็นวันที่สามนะครับหลังจากนั้นก็มีพิธีชาปนกิจศพนะฮะ
ก็เป็นไปท่ามกลางความโศกเศร้าของคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง
แล้วก็เพื่อนเพื่อนที่มาร่วมงานนะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของนางสาวสกาวเดือนนะครับ
เป็นเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันในห้างสรรพสินค้า
เขาบอกว่าเขารู้จักพฤติกรรมของนายอิทธิชัยสามีของผู้ตายมาตลอด
แล้วก็ทราบว่าก่อนที่นายอิทธิชัยจะคบหากับเพื่อนเนี่ย
อ้างว่าจะให้เงินเดือนจะดูแลไม่ต้องทำงาน
แล้วก็วาดฝันให้ว่าเดี๋ยวจะจัดงานแต่งงานให้
จะสร้างบ้านใหม่ให้อยู่ด้วย แต่พอเพื่อนของเขา
ไว้ใจแล้วก็จดทะเบียนสมรสด้วย ย้ายมาอยู่ด้วย
ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่พูดไว้นะฮะเพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ย
มีอารมณ์หึงหวงอย่างหนัก บังคับให้นางสาวสกาวเดือน
ทำทุกอย่างห้ามแต่งตัวห้ามคบเพื่อน
ต้องลบเฟซบุ๊กทิ้ง ลบเบอร์โทรเพื่อนทุกคนทิ้งด้วย
ช่วงก่อนหน้าตอนจดทะเบียนใหม่คือไม่ให้เล่นไม่ให้ติดต่อเพื่อนเลย
แต่ถ้าเขาไม่อยู่นิวก็จะแอบโทรหาเพื่อนนิวชอบเป็นคนใส่เสื้อผ้าที่แบบ
ยังไงล่ะบ้านเราเป็นเมืองหน้าร้อนนะคะก็ใส่แบบเสื้อแบบแขนกุดบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ให้ใส่กางเกงขาสั้นก็ใส่ไม่ได้เลยค่ะ
เริ่มห้ามแล้วจากแต่ก่อนไม่เคยห้าม
เพื่อนสนิทของนางสาวสกาวเดือนหรือว่าน้องนิวที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุช่วงเช้าสิบสามสิงหาคม ช่วงนั้น นิวเนี่ยเขาเอาสาย
จังหวะที่นายพิชัยออกไปข้างนอกแอบโทรศัพท์มาหาเธอนะครับ
แล้วก็บอกว่าทนไม่ไหวแล้วอยู่กับนายอิทธิชัยไม่ไหวแล้วไม่มีความสุขเลย
อยากจะกลับไปทำงานเหมือนเดิม ก็เลยรู้ว่าเพื่อนเนี่ยอยากเลิกกับสามีแน่
แต่ว่าสามีเนี่ยไม่ยอม ก็เลยเชื่อว่านายอิทธิชัย
ซึ่งน่าจะเป็นมิจฉาชีพอันนี้เพื่อนของผู้ตายเขาคาดนะ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะเคยมีภรรยามาแล้วหลายคน
แล้วไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วย คือมาคบหากับผู้หญิงก็คือเพื่อที่จะอยู่กับคนนั้นทีคนนี้ที
ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ก็เหมือนกับที่เพื่อนของเธอนางสาวสกาวเดือนเนี่ยถูกหลอก
ว่าเดี๋ยวจะสร้างบ้านให้จะดูแลอย่างดีสุดท้ายแล้วก็แค่ แบบมาหาที่อยู่ตรงจุดไหนจุดหนึ่งเท่านั้น
ขณะที่นายหนูแดงชาญศึกอายุห้าสิบสี่ปีพ่อของนางสาวสกาวเดือนที่เสียชีวิตนะครับ
ยังเชื่อมั่นว่าตำรวจจะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายอิทธิชัยได้
หลังจากที่ลูกสาวถูกทำร้ายจนเสียชีวิตพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับให้อภัยไม่ได้อย่างเด็ดขาด
เพราะลูกสาวนี่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย หากจับคนร้ายได้ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าทำไมต้องมาฆ่ากันขนาดนี้ ติดตามงานให้เฮาดี
คนบ่เว้าบ่ปากบ่เว้าแล้วสิบ่บ่ปรึกษาพ่อแม่
จากการตรวจสอบประวัติของนายอิทธิชัยนะครับพบว่าไม่มีที่อยู่
หรือว่าสาวกว่าเด็กกว่าไปเลยอย่างผู้ตายในอายุยี่สิบแปดนะครับ
โดยจะไปหลอกล่อว่าตัวเองเนี่ย มีความพร้อม
ถ้ามาอยู่ด้วยมาอยู่ด้วยกันจะดูแลทุกอย่างเลี้ยงดูทุกอย่าง
พอใครหลงเชื่อก็จะหลอกให้ตายใจด้วยการจดทะเบียนสมรส
แล้วทีนี้พฤติกรรมก็จะเปลี่ยนไปเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือนะฮะ
แล้วก็มีประวัติคดีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับนี่นะฮะ
นอกจากนี้ยังพบว่านายอภิชัยนะครับเคยถูกจับในพื้นที่สพมวกเหล็ก
ที่สระบุรีนะครับคดีมอมยาแล้วรูดทรัพย์ในวงเล่า
ตอนนั้นเอาสร้อยคอทองคำเข้าไปน้ำหนักเกือบสิบบาทโทรศัพท์มือถือสองเครื่องด้วย
เงินสดอีกเกือบสี่หมื่นบาท นะ นี่ฮะแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงเนี่ย
หนีคดีหรือว่าหลุดคดีหรืออะไรยังไงมาเนี่ยก็มาก่อเหตุ
คราวนี้ถึงขั้นฆ่าเขาตายค่ะชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
แล้วก็ชุดสืบสวนของจังหวัดมหาสรคามรวมทั้งสพโกสุมพิสัยเจ้าของพื้นที่นะครับ
กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
คือทางญาติของน้องนิวที่เสียชีวิตบอกว่าก็กังวลนะ
เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าไปหลบอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
จะย้อนกลับมาทำร้ายคนในครอบครัวอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้